ไปดูความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยก่อนศึกชัยหน้าครับกันบ้างนะคะ
ห่างหายไปจากทีมชาติไทยเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ
พูดถึงโอกาสกลับมาติดทีมชาติของตัวเองนะคะว่า
พร้อมเสมอถ้าหากว่าได้รับความไว้วางใจ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขึ้นอยู่กับโคชโตยศิริษักยอดย่าไทย
ว่าจะเรียกไปติดทีมชาติหรือไม่
ขณะที่ความฟิตมั่นใจว่าตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์มากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยสหรัฐก็มีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งสุดท้ายนะคะ

ซึ่งณตอนนั้นลงมาเป็นตัวสำรองค่ะ
สำหรับโอกาสในการกลับไปติดทีมชาติ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวโค้ดครับว่า

แต่ส่วนตัวก็พร้อมสำหรับการกลับไปครับ